ส่วนช่วงนี้เนี่ยติดตามข่าวสารกันต่อ มีเรื่องเกี่ยวกับคุณลุงคนนึงที่ไปลงทะเบียนเราชนะแล้วไม่ผ่านใช่ไหม
ใช่อยากให้คุณผู้ชมดูเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็ไปตรวจสอบนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราสมัครในโครงการต่างๆแล้วไม่ผ่านสิทธิ์เนี่ยถูกสวมสิทธิ์แบบคุณลุงหรือเปล่า
คุณลุงเนี่ยอยู่ในจังหวัดนครพนมค่ะ ชื่อว่านายนิคมอุ่มอาสาอายุ หกสิบ ปี เป็นชาวบ้านที่บ้านนาคอย หมู่ ห้า ตำบลนางัวอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม
ก็ไปแจ้งความร้องทุกข์เลยนะคะ ให้ดำเนินคดีหาคนผิด กรณีที่ลุงเนี่ยถูกสวมสิทธิ์ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในชื่อของคุณลุงเนี่ยไปใช้ คือไปใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผ่านมา สาม ปีแล้วไม่รู้ตัวเลยว่าโดนสวมสิทธิ์มาอืม ค่ะ
นายนิคมเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะคะตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่มาเปิดบริการรับลงทะเบียนสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในหมู่บ้านเขาเนี่ยก็นำเอกสารไปยื่นเพื่อขอรับสิทธิ์จนเวลาผ่านไปไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ค่ะตอนนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าที่เจ้าหน้าที่ไม่ติดต่อมาเนี่ยคงจะไม่ผ่านการพิจารณาในโครงการ
ไม่ได้สนใจอะไร และก็ไม่ได้มีการไปตรวจสอบด้วยนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยได้รับสิทธิ์หรือไม่อย่างไร กระทั่งต่อมาค่ะเร็วๆนี้ก็มีโครงการเราชนะขึ้นมาค่ะ ค่ะ
นายนิคมเนี่ยคุณลุงเนี่ยก็เลยให้ลูกสาวเนี่ยไปลงทะเบียนให้ผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วปรากฏว่าคุณสมบัติไม่ผ่าน
นายนิคมบอกว่าเสียใจมากนะคะที่ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
และยังต้องมาเสียสิทธิ์โครงการเราชนะอีก
ทั้งที่ตัวเขาก็มีรายได้น้อยทำงานรับจ้างปะยางได้วันละไม่กี่ร้อยบาท
แทนที่จะได้รับเงินมาจุนเจือดูแลครอบครัวกลับต้องมาเสียสิทธิ์อะ

นอกจากนี้กลัวนะคะ กลัวว่าคนสวมสิทธิ์เนี่ยจะนำไปกระทำการสวมสิทธิ์ด้านอื่นต่อ
ก็เลยต้องออกมาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูแลแล้วก็มาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะคะ
คุณผู้ชมคะคือเรื่องนี้ทางด้านของผู้จัดการธนาคารธกสสาขาอำเภอนาว่าเนี่ย
ไปพูดคุยกับนายจักรพงศ์โลหะนะคะก็บอกมาว่า
ธนาคารไม่ทราบนะคะว่าใครเป็นคนนำบัตรของลุงนิคมไปใช้งาน
แต่หลังเกิดปัญหาเนี่ยมีการประสานไปแล้วที่ธนาคารกรุงไทยเจ้าของบัตร
และอายัดบัตรนะคะยกเลิกบัตรเดิมและมีการออกบัตรใหม่ให้กับเจ้าของตัวจริงไปแล้วนะคะ
ส่วนการตรวจสอบเบื้องต้นค่ะเชื่อว่าผู้ที่สวมสิทธิ์เนี่ยน่าจะเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ
หรือว่าบุคคลใกล้ตัวนำไปใช้สิทธิ์เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเขามีการไปตรวจสอบพบว่ามีการใช้สิทธิ์เนี่ยตามร้านค้าในโครงการตลอดพื้นที่
ในอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมนี่แหละก็มีการเอาสิทธิ์ไปใช้ในพื้นที่นั่นแหละ
นอกจากนี้เตือนไปยังพี่น้องประชาชนนะคะให้ตรวจสอบโดยละเอียดในการเข้าร่วมโครงการ
หรือใช้สิทธิ์ต่างๆป้องกันการสวมสิทธิ์ของกลุ่มมิจฉาชีพและผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ
จะมาฉวยโอกาสสวมสิทธิ์ของชาวบ้านอย่างที่ปรากฏเหตุการณ์นี้แหละค่ะ
จริงก่อนหน้านี้มันมีเรื่องเกี่ยวกับบัตรคนจนไง
ที่แบบโดนสวมสิทธิ์สามปีทีนี้พอไปตรวจสอบก็คือเป็นนักศึกษาฝึกงานของธนาคารแห่งนั้นแล้วขอชดใช้ สองพัน
แต่คราวนี้มาเกิดขึ้นกับคุณลุงเนี่ยจริงก็น่าสงสารนะพอมาเจอแบบนี้มันถูกตัดสิทธิ์อย่างอื่นหมดเลย
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าใครเป็นคนทำ ค่ะ